ช่วงนี้นะจะพาทั้งสองท่านและพาคุณผู้ชมไปชมดอกไม้กันหน่อยดีกว่า
ดอกไม้ในโลกใบนี้มันมีมากมายหลากหลายชนิดใช่ไหมคะ
แต่คุณเคยเห็นดอกบานไม่รู้โรยฝรั่งกันไหม
บานไม่รู้โรยปกติสีม่วง

ใช่เป็นแบบว่าดอกที่ไม่ค่อยเหี่ยวค่ะ
ของฝรั่งคือยังไงคะผมสีทอง
ถ้าบานไม่รู้โรยฝรั่งเนี่ยมันจะต้องเรียกอย่างนี้ว่า

เขมร บรันบรึบรึบเปรงโปรย ดอกไม้ไม่โรยแบบจีน

ถ้าไปบานที่นี่เลยภูหินร่องกล้า

บานไม่รู้โรยบานที่ภูหินร่องกล้าสิ

อย่างนี้ยากแล้วเพราะไม่ได้เตรียมมา
ถ้างั้นไปดูดีกว่าว่าพิมานที่นั่นมันจะเป็นยังไง

ว้าว บานไม่รู้โรย

สวยอยู่แล้วนี่ไงคะคุณ
สวยงามสดใสแบบนี้เนี่ยนะคะ

แต่ว่าคนไทยเราเนี่ยก็จะรู้จัก
แล้วก็เรียกกันว่าดอกกระดาษนั่นเอง

แต่จริงแล้วมันคือดอกไม้จริงนี่แหละ
ตอนนี้บานสะพรั่งทั่วพื้นที่โครงการพัฒนาป่าไม้
ตามแนวพระราชดำริภูหินร่องกล้าค่ะ
ตอนนี้นักท่องเที่ยวก็เลยหลั่งไหลมาเที่ยวเยอะไปหมดเลย
โดยเฉพาะที่บริเวณผาแห่งนี้
จะมีผาสุดโรแมนติกอยู่ทั้งหมดสี่ผาด้วยกัน

อย่างเช่นผาคู่รัก

ผารักยืนยงก็มี

ผาสลัดรักก็มี ครับ

ผานี้นะมีคนนิยมมากเลยที่มาเที่ยวที่นี่

ก็ต้องมาทำท่าคุณใบตองนี่แหละค่ะ

กำลังยืนอยู่ตรงหัวเรือไททานิก

แจ็คน่าจะอยู่ในน้ำแล้วล่ะครับ
น่าจะโดนน้ำคงน้ำแข็งกินไปแล้วครับ

โรส คุณสัญญากับผมก่อนนะว่า
คุณจะต้องแก่ตายไปคุณต้องมีชีวิตอยู่ต่อไปนะเหรอ
อะไร ทำไมทำไมคุณต้องทำอะไรขนาดนั้น ก็คุณไม่เคยเห็นเหรอตอน

แจ็คเขาเกาะขอนไม้แล้วก็ร้องเพลงนี้
ทะเลไปเอาขอนไม้มา
ร้องเพลงอะไรร้องเพลงอะไร
ร้องเพลงเปรียบกับพี่เป็นแค่ขอนไม้
ต่อให้รักเจ้ามากแค่ไหนผุพังไป
เนิ่นนานก็ได้ไม่นาน
เดี๋ยวเพลงไททานิกอะ

ไม่ใช่ เอาใจขึ้นมาไหม

แจ๊คคุณทำอย่างนี้ทำไม

แล้วก็ขึ้นไปนู่นเลยค่ะขึ้นไปเนินเขาแบบนี้แหละค่ะ
ไปทำท่าโรสทำท่าแจ็คให้สมชื่อผาไททานิกไปกันได้เลยนะคะ
และตอนนี้นะโอ้โหต้องบอกไว้ว่าเป็นมุมที่

ชอบไปถ่ายรูปกันมากแล้วก็ไปยืนกันอยู่บนสี่ผาแบบนี้ค่ะ
คือมันแบบตั้งเรียงกัน
มันอยู่แบบเรียงเป็นระนาบเดียวกันแบบนี้
ถ่ายภาพออกมาไม่ว่าจะเป็นมุมสูงมุมไกลมุมเงยมุมแงน

และที่สำคัญค่ะคุณอากาศมันดีดี
อุณหภูมิอยู่ที่ประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ องศาเซลเซียสนะคะ
โอ้โหแบบนี้ต้องบอกเลยนะคะว่า

สัปดาห์นี้แล้วนะสิบสี่กุมภาพันธ์
ต่อเนื่องอีกสักหยุดยาวเสาร์อาทิตย์กันไป
ก็พาคู่รักพาครอบครัวไปถ่ายรูป
ชมความงามของดอกกระดาษ
ที่อุทยานแห่งชาติภูหินร่องกล้า

นอนสิบสามแล้วตื่นสิบห้าเลย

เอานะปีนึงมีวันเดียวแต่โสดทั้งปีเลยนะ

แหมจะไม่เจ็บวันวาเลนไทน์หรอกเจ็บคำพูดคุณนี่แหละโอ้ย